อันดับสุดท้าย
เขาคุยกันนะครับว่าจะต่อยตัวตัวกัน
แต่คือฝั่งนั้น ไม่ไม่ไม่ไม่ตัวตัวไงครับตัว

สงสัย
เฮ้ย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

ก็คือพวกพวกมัน พวกพวกเอกครับ พวกมันคือพวกไหนครับ
แล้วก็พวกบังต่อยตัวตัวกันก่อน ต่อยตัวตัวกันเสร็จปุ๊บ
ไอ้คนที่ชื่อเอกอะเสีย เสียคือสู้ไม่ได้ครับ
แล้วเสร็จแล้วมันก็รุมต่างคนต่างรุมกันเลย ใครรุม
ก็ฝั่งฝั่งพวกบังพวกอะไรครับพวกเอกพวกอะไร
ครับและไอ้โชแปงมันก็ลุมเหมือนกันแล้วแต่มันมีมีด

ฟันแชมป์ไปครับ แล้วก็อาร์มครับ ฟันแชมป์กับ โชแปงเนี่ย เขา เป็นอยู่กลุ่มไหน มันน่าน่าจะ
อยู่กับกลุ่มพวกเอกครับ เอกใช่ไหม ขอแจ้งประชาสัมพันธ์นะครับวันนี้นะครับวันนี้นะครับผู้ปกครองนะครับ รีบรับบุตรหลานของท่านนะครับกลับบ้านนะครับรีบกลับบ้านนะครับ วันนี้แจ้งประชาสัมพันธ์นะครับผู้ปกครองนะครับ รีบรับบุตรหลานของท่านนะครับกลับบ้านนะครับรีบรับบุตรหลานของท่านกลับบ้านนะครับ
จะมีปัญหากันอยู่ตลอดเด็กวัยรุ่นนะฮะ ก็ทางโรงเรียนเขาก็คอยดูอยู่แล้ว
ทางตำรวจผมก็จะมีจราจรด้วยมีสายตรวจด้วย

เปิดไฟสัญญาณรถว่ามาจัดการจราจร

เผาแล้วเผาแล้ว
ไม่มีเลยอาจารย์